ไปที่ภาคอีสานไปเที่ยวที่จังหวัดกาลสินกันหน่อยดีกว่า

จะต้องนั่งมอไซค์ไปเหรอคะ คะ
นั่งรถไปสิมอไซค์มันโอ้โหไม่ไหว

แล้วแต่อยู่ใกล้อยู่ไกลเอายานพานะที่สะดวกจะเดินไป
ก็ได้จะวิ่งก็แล้วแต่วิ่งเหมือนพี่ตูนไง

ไปเพราะว่ากาลสินเนี่ยมีของดีหลายอย่าง
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ

ที่กาลสินเขามีมหากรรมแข่งขันเสียงกลอง
คุณผู้ชมคะ
งานนี้เขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่คึกคักนะ
บริเวณสนามหน้าสำนักงานเทศบาลร่องคำ
อำเภอร่องคำจังหวัดกาลสินดูซะก่อนนี่มีรำเป็นขบวนโอ้โห
จัดงานยิ่งใหญ่ ใช่นายไกรสอนกองฉลาด ยิ่งใหญ่มากนะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินนายศักดิ์สิทธิ์ปักศรีสุวรรณในอำเภอร่องคำ
นายภูลสวัสดิ์นาทองคำนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนร่องคำ
ทุกคนในจังหวัดมาที่งานนี้เลยคุณ
โอ้โหงานใหญ่นี่ งานใหญ่ค่ะ
มาเปิดมหากรรมเสงกลองร่องคำ
แข่งขันประชันกลองพื้นบ้านอีสานประจำปี สองพันห้า
มีศรีสะเกดบ้านฉันก็มาด้วย
จากสป สปปลาวก็มาร้อยเอ็ดก็มา
คือเป็นงานใหญ่ที่รวมคนที่มีฝีมือด้านการแข่งขันประชันกลองทั่วพื้นที่เลยคุณคะ
งานนี้เทศบาลตะมนต์ร่องคำก็ร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสารภูมิปัญญาท้องถิ่นและมรดกทางวัฒนธรรมเรื่องของการเสงกลอง

ก็คือให้สืบทอดแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักด้วย
อย่างที่บอกไปนี่คนที่มาชมก็เยอะ

คนที่มาร่วมงานก็เยอะกว่า ห้าพัน คน

หมดจังหวัดแล้วค่ะบอกแล้วว่ามางานนี้
คือทั้งงานนี้นะเขาก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลย
เริ่มจากพิธีบวงสวงเครื่องเส้นไหว้เจ้าปู่ตา
ขบวนรำกว่าเจ็ดร้อยคน
บวงสวงเจ้าปูตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวร่องคำนี่แหละ
ที่คอยปกปักรักษาให้ชาวร่องคำอยู่เย็นเป็นสุขเห็นไหม
ชุดขบวนรำนะ นี่โอ้โหดูบรรยากาศ ก็สวยใช่ไหม
ฟังเสียงไปด้วยฟังเราเล่าข่าวไปด้วยนี่เพลิดเพลินนะ
มีความสุขค่ะคุณค่ะพอขบวนเขาแห่กันมาครบหมดแล้ว
ก็มีการแสดงกลองยาวมีธิดากองเสง
อ๋อเหรอนี่นี่ธิดากองเสงใช่ไหม โอ้งามแต้ สวยไหมล่ะ
งามคักงามหลาย เออ การแสดงมากมายนะคะ
แล้วก็ยังมีการจัดนิทัศกาลเศรษฐกิจพอเพียงจากตำบลต่าง
นี่ก็การแสดงไง กองยาวมากมายทีเดียวล่ะคุณผู้ชม
โชว์ฟ้อนรำต่างเต้นบาสโลป
โอ้มีด้วยเหรอ จำได้ไหม จำได้
ตลอดข่าวเคยนำเสนอไป เป็นการออกกำลังกาย
ค่ะของชาวพื้นที่เขานะแต่ว่าไฮไลท์คุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่เรื่องของการแข่งขันประชันกลองเสงนี่แหละนี่
นี่กลองเสงนะ คืออะไรรู้ไหมกลองเสง
หลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นเคยถูกไหมคะ
คือกองเสงเป็นกลองที่มีมาแต่โบราณ
เขานิยมเล่นกันในงานบุญงานประเพณีต่าง
เช่นบุญบั่งไฟบุญภเวท
หรือว่าบุญพระเวสันดรนะคะบุญแข่งเรือนิยมตีกันเป็นคู่
ถ้าตีเพื่อแข่งขันเนี่ยนะคะก็จะวัดจากระดับความดังของเสียง
คำว่าเสงกลองเสงนี่ก็คือการแข่งขันนั่นเอง
ก็คือถ้ากองมันวางเฉยเขาก็เรียกว่ากองเสง
แต่ถ้าเอามาตีเขาเรียกว่าเสงกลอง

เพราะว่ากลองนี้เนี่ยเป็นกลองพื้นบ้านมีมาแต่โบราณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้ชมแบบนี้ก็ต้องเรียกว่ามีโอกาสสำคัญจริงนะคะ
องจะมีทั้งแบบกองเสงหน้าแคบกับกลองเสงหน้ากว้าง
นะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องของกลองไปด้วยนะคะตื่นตาตื่นใจทีเดียว
ไปดูบรรยากาศของคนที่เขามาแข่งขันประชันเสียงกลองกันหน่อยค่ะ

เป็นไงลีลา คือทุ่มทั้งตัวโอ้โห เหนื่อยครับ
เขาบอกว่าแนะนำนะสำหรับคุณผู้ชายที่จะลงแข่งขันรายการนี้เนี่ย
อย่างแรกเลยนะครับคุณต้องไปทะเลาะกับภรรยาที่บ้านก่อน

ก็ใส่เต็มที่เลยดูดีลาตีจนเอวแทบหลุด

เสียงนกหวีดปีเท่านั้นแหละตี

อะไรไว้ตรงฝากรองไหมคะคุณ

นี่เป็นไงล่ะ นี่กองหน้ากว้างกองหน้ากว้าง

เขาบอกเลยนะครับว่าเกณฑ์การตัดสินแบ่งเป็นหลายประเภท
กลองเสงหน้าแคบเนี่ยนะครับ

แต่กว่าจะตีจบสามสิบวิใช้แรงขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหหน้ามืดหน้าดำหน้าแดงอย่างพี่คนนี้แหละครับ

เสียงของใครดังและแหลมกว่ากัน
คนนั้นชนะนะครับนั่นคือการแข่งขันกลองเสงหน้าแคบ
ส่วนกองเสงหน้ากว้างจะแข่งขันกันสามยกน้อยหน่อย
ยกละสามสิบวินาทีเหมือนกัน
กรรมการจะฟังว่าใครตีแล้วเสียงมันทุ้ม

คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
กฎกติกาเนี่ยจริงแล้วมันก็ไม่ได้ตายตัวนะ
มันแล้วแต่พื้นที่แต่ละจังหวัดเขาจะกำหนดกัน
แต่ว่าที่กาลสินเขาใช้กติกาแล้วก็แข่งกันแบบนี้นะครับ
เอาล่ะไปลองฟังเสียงท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล
ร่องคำพูดถึงงานนี้กันหน่อยครับ
กาฬสินธุ์เนี่ยผมว่าอนาคตเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะ
เพียงแต่ว่าทำไงเราจะสร้างภาพจำให้ให้เกิดกับผู้กับคนว่า
กาฬสินนะไม่ใช่เมืองที่แห้งแรงนะไม่ใช่เมืองที่ยากจนนะ
กาฬสินธุ์มาง่ายนะไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็ไม่รู้
อันนี้ต้องต้องช่วยกันสร้างภาพตรงนี้
ก็เป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของจังหวัด
ให้ไปเที่ยวกันนะที่กาลสินนะครับคุณผู้ชมครับ

เอาล่ะตีกันแบบนี้สนุกสนานเลยทีเดียว
งานมหากรรมเสียงกลองร่องคำนั้นนะครับ

ก็ไปเที่ยวกันได้เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสารภูมิปัญญา

อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม

อยากจะแนะนำนะครับไปเที่ยวกันได้ที่กรสิน

ว่ามีที่ท่องเที่ยวอีกเยอะนะอย่าง

สิรินธรเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของไดโนเสาร์นะมีซากฟอสซิลนะคะมีของโบราณต่างๆให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมค่ะก็ยังมีเขื่อนลำ
เปล่าถือว่าเป็นสถานที่หลบร้อนของชาวกาลสินได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ไปทานอาหารป่าปลาแม่น้ำ
นั่นสิบรรยากาศแบบอุ้ยริมน้ำสบายมากนะ

ใครชอบบรรยากาศแบบชิลเดินตลาดฟังเพลงหน่อย

ข้อความเมื่อสักครู่ถ้าเป็นไปได้ขึ้นมาอีกสักรอบนึง

จะคลอดแล้วอยากจะขอคำอวยพรจากเราสามคน

คุณแม่ก่อนเลยให้ความอวยพรกับคุณผู้ชมหน่อย
ขอให้คุณแม่ที่กำลังจะคลอดเนี่ยนะคะ

ทำใจให้สบายอะไรก็ดี

จากคนที่มีประสบการณ์แล้ว

ก็ขอให้คุณแม่และคุณลูกสุขภาพแข็งแรง
น้องคลอดง่ายเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ

แล้วก็ออกมาปลอดภัยแล้วก็ให้คุณน้องนะครับ
ออกมาแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
โตขึ้นมาเป็นเด็กดีของสังคมต่อไป

ใช่แล้วอย่าลืมให้น้องมาดูตลอดข่าว
เช้านี้แล้วก็ตลอดตลอดตลอดไปด้วยกันนะคะ

บอกว่าส่งข้อความมาถึงไม่ถึงไม่รู้

แต่ขอโทษทีอ่านชื่อไม่ทัน

แต่ว่าถ้าใครที่ส่งมาถึงแน่นอน
ถูกต้องนะครับแอดเราเป็นเพื่อนแล้วก็พูดคุยกัน
ผ่านหน้าจอของเรา
ช่องทางไลน์แบบนี้คุยกันแบบสด
โอ้โหมันช่างเป็นอะไรที่ฟินสุดจริง

คุณผู้ชมก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย

ส่งกันมาเยอะเลยนะคะรายงานสภาพอากาศวันนี้กันหน่อยนะ